แต่ว่าเรื่องนี้ข่าวนี้ไม่ต้องลุ้นและเรื่องความรัก จ้ะ
พรเขาบอกแล้วไม่โสดแล้วนะคะ
ออกมายอมรับเรียบร้อยว่าหนูมีแฟนแล้วค่ะ เออเอาไปดูนิดนึงกันละกัน เฮ้ย กับคนนั้นปะ

เหรอ เขาเล่าให้ฟังเหรอ เออ อะปล่อยให้คนรอบตัวรอบข้างเนี่ยก็ตอบมาคำถามเรื่องความรักของเต้ยเนี่ยนะ
ถึงคิวของสาวเต้ยแล้วมาตอบคำถามเรื่องความรักครั้งใหม่ของตัวเองบ้างดีกว่า
เจ้าตัวตอบก็ตอบทุกคำถามเลยนะที่หลายคนอยากรู้
สถานะหัวใจตอนนี้ยอมรับว่าไม่โสดแล้วค่ะ
ส่วนนุ่มที่กำลังศึกษาดูใจอยู่ก็คือหนุ่มเจโตปะนิธิ
สื่อเนี่ยเปิดวาร์ปไปก่อนหน้านี้
หนุ่มเจโตค่อนข้างช็อกเหมือนกันโอ้โหไล่มาตั้งแต่ประวัติยันปฐมยันมหาลัยอะคุณ
แต่เขาก็หล่ออยู่นะตี เออนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญรู้จักกับคนนี้มาเป็นสิบปีแล้วคุณผู้ชม
แต่ว่าเพิ่งจะมาสปาร์ครักกันในกองละครซุปตา
สองห้าห้าศูนย์ เออละครของพี่เคนไง
แล้วหนุ่มคนนี้เขามาเป็นผู้กำกับ
งานนี้ก็เลยโดนแซวว่าเต้ยแบบนี้เรียกแฟนได้ยัง

ประเทศไทยมีโคนันเยอะมากเลย
แล้วก็เหมือนไปสืบมาเรียบร้อยแล้วว่าเป็นใครใช่ไหมคะ ก็ เออเปิดวาร์ปไป แล้ว
เปิดวาร์ปไปแล้วก็ตามนั้นเลยค่ะ
เจอกันเมื่อแบบอุ๊ยเป็นสิบปีแล้วอะค่ะ
คุยกับพี่เขาอยู่คนเดียวนี่แหละ

ก็เรียกว่าแบบรู้กันแหละว่าคือเป็นแฟน
ก็อะไรอย่างนั้นก็ได้ ค่ะ เริ่มสานสัมพันธ์ก็คือเจออีกทีก็คือตอนที่เคน

แต่ว่าหัวหน้าไม่รู้

ยังยังไม่ได้พาไปเจอเลยค่ะ

แล้วเจโตหน้าคล้ายน้องชายของเต้ยมากจริงๆ

กันเพราะว่าอะไรตอนนี้โสดมาก
เพราะว่าอะไรไหมไม่โสดมาเป็นสิบปีแล้วพี่

ส่วนเรื่องถูกชาวเน็ตจับจิ้นกับปั้นจันทร์
ตัวเธอก็บอกว่าอุ๊ยพี่ขาขอบคุณมากเลยนะคะ

ว่ามันรู้กันนะคุณผู้ชมไม่สามารถเป็นแฟนกันได้จริงนะคะ
แล้วก็พร้อมตอบข่าวลือหลังปั้นจันเนี่ยนะ
ปล่อยเขามีพระเอกเนี่ยคนนึง

อยากรู้เลยว่าใครปางจ๊ะใคร
อ แล้วพี่อินเกมตอนนี้
Lucky in Game อย่างเดียวใช่ค่ะ
หนูก็ไม่คิดเลยว่าคนจะมาเชียร์ขนาดนี้เข้าใจไหมคะ

จริงเป็นการโล่งใจเพราะว่าถ้าเรามีคู่จิ้นเป็นพี่ปั้นเนี่ย
คือถ้าเป็นคนอื่นอาจจะเกรงใจเขาเขาอาจจะโดนดราม่าบ้างอะไรบ้าง
แต่พอพี่ปั้นหนูเชื่อว่าไม่มีใครไปดราม่าเขาแน่นอน
อนาคตมันเปลี่ยนได้ไหม ไม่ได้
ฟ้าเขาลิขิตแล้วให้เราเป็นครอบครัวเดียวกันแบบไม่ต้องแต่งงาน
เนี่ยเปิดประเด็นเปิดประเด็นเปิดประเด็นให้หนู
เล่าเล่าว่าเป็นใครเลยแต่ว่านั่นแหละค่ะพูดไม่ได้
ต้องไปถามเขาเองแต่บางคนหนูก็รู้แต่ก็นั่นแหละค่ะไม่มีอะไร
อืมไม่มี อะไร ค่ะ เนี่ย ปั้นจั่น เอาความลับ มาแฉแล้วเออ แต่ว่าฉัน บอกเลยนะว่า สรุปไม่มีอะไรนะจ๊ะเออ
คนต่อคิวรอจีบเขานานมากแม่สายยาสุไงโกลกอะ
โสดจ้ะสำหรับแมทพิรณีนะไม่โสดก็ไม่โสดแต่ว่า
เรามาอัปเดตเกี่ยวกับงานละครเรื่องใหม่ของเธอกันดีกว่านะ
คือต้องบอกว่าเป็นข่าวดีนะที่แมทเนี่ยห่างหายจากหน้าจอไปนานห้าปี
ครั้งนี้เนี่ยคัมแบ็คแล้วแล้วก็หวังว่าแฟนละครจะให้การตอบรับ
เพราะว่าแมทเนี่ยหวังว่าการกลับมาในครั้งนี้จะเป็นการเกิดใหม่อีกครั้งค่ะ
จริงรับแล้วค่ะรับแล้วนะแต่ว่าน่าจะได้ถ่ายเป็นช่วงปีหน้าหรือว่าได้เริ่มกระบวนการทุกอย่างเป็นปีหน้าเลย
จะไม่ไปในแนวแบบกดดันนะคะแต่ว่าจะเป็นความรู้สึกอย่างที่บอกคืออยากจะแบบอยากมันมันเหมือนมัน เหมือนแมทเกิดใหม่

ขอใช้คำว่าแมทมีความรู้สึกว่าเหมือนแมทเกิดใหม่อยากฝากเนื้อฝากตัวเป็นเป็นคนใหม่
ที่เป็นนักแสดงใหม่เป็นดาราใหม่
ที่แบบว่ามาเรียนรู้ในวงการที่ตอนนี้มันพัฒนาไปไกลมากแล้วอะค่ะ อืม
ก็ต้อนรับอยู่แล้วแหละสำหรับนักแสดงสาวคนใหม่เลยละกันนะ
ปิดท้ายกันที่แก้วจริญญาค่ะนี่ออกจากทริปเดินป่ามาอวดโฉมในเมือง
ให้ได้อัปเดตชีวิตกันสักนิดนึงนะเห็นบุกป่าฝ่าดงกับคุณสามีคุณโทนี่
ใช้ร่างกายแบบหนักขนาดนี้เนี่ยไม่รู้ว่าเรื่องทายาทจะมีเมื่อไหร่
ขยับออกไปก่อนหรือเปล่าซึ่งแก้วเองก็ยอมรับนะว่ายังไม่คิดเรื่องลูก
เพราะตอนนี้เนี่ยเพิ่งจะขายบ้านที่โคราชแล้วก็กำลังจะสร้างบ้านใหม่ที่นครปฐม
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าบ้านเสร็จทุกอย่างลงตัวเรื่องลูกค่อยว่ากันอีกทีค่ะ
มีน้องไหมเหรอเรารู้สึกว่าการการมีลูกมันต้อง มันต้องพร้อมมากๆอะในเรื่องของด้านจิตใจด้วยแล้วก็เงินด้วยสำคัญเลย
คือไม่ว่าจะมีมากมีน้อยยังไงก็ต้องมีเงินเพื่อมีลูกอะไรอย่างเงี้ยเงินส่วนมากเราไปโฟกัสที่บ้านค่ะ
ก็ก็อยากให้บ้านจบก่อนโฟกัสทีละอย่างมันก็เลื่อนมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยคือก็ว่าเป็นเป็นปัญหาปกติละมั้งอะไร เงี้ยไม่ค่ะที่เขาใหญ่ขายไป อันนี้คือที่ที่เขาใหญ่ใช่ไหม
แล้ว แล้วก็อันนี้คือเป็นที่ที่ใกล้ๆกรุงเทพค่ะไม่